เพื่อพัฒนาชนบทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
จะไปชมกันที่โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางจังหวัดเชียงใหม่
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณวันทินีศรีเคนครับ
บันทึกแรกทางประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมการเกษตร
เพื่อพัฒนาชนบทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นขึ้นที่นี่
พิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่หนึ่งฝางจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและการพัฒนาชนบทพื้นที่ห่างไกล
พิธภัณฑ์นี้ก็เกิดขึ้นมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตน์
ที่ต้องการที่จะเผยแพร่นะครับพระราชวิสัยทัศน์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ให้คนได้รู้ว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทรงทำเนี่ยท่าน
ท่านทำไปด้วยเหตุผลอะไรแล้วทำด้วยวิธีการอย่างไร
เกิดผลลัพธ์ขึ้นมาคืออะไร
โดยมีการจำลองวิวัฒนาการของโรงงานหลวงที่หนึ่งฝางจังหวัดเชียงใหม่
และจัดแสดงบรรจุภัณฑ์รุ่นแรก
ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลืองพีชลอยแก้วและข้าวโพดบรรจุกระป๋อง
กว่าจะพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน
น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ดอยคำ
และมีความสุขกับคุณค่าความสดอย่างแท้จริง
จุดเด่นที่คงความสดได้ขนาดนี้
เพราะมีโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปตั้งอยู่ท่ามกลางแหล่งวัตถุดิบ
ทำให้ขนส่งวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการผลิตได้ในเวลาอันรวดเร็ว
และเกษตรกรในโครงการก็ถูกใจยิ้มออก
เพราะอยู่ในพื้นที่ก็มีงานทำ
ดีมากเลยกับความรู้สึกของตัวเอง
ก็คือเราเนี่ย ไม่มีความรู้นะคะคือว่าเรียนมาน้อยอะไร
จากที่ทำ พืชไร่พืชสวน ก็
ก็ ขัดสนบ้างนะคะตามอัตกรรมไปเนาะ
แต่จากที่มีสตรอเบอรี่ของโครงการหลวง
เข้ามาส่งเสริมในพื้นที่ให้เราปลูกเนี่ย ก็
ก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดี
เราก็จะไปหางานทำในเมืองมันก็คงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าเราไม่มีความรู้อยู่แล้วค่ะ
ปลูกแล้วอยู่กับบ้าน
เช้ามาก็เข้าไล่เข้าสวน

เจ้าแรกของผลิตภัณฑ์อาหารตามพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในชื่อดอยคำ
ซึ่งหมายถึงภูเขาแห่งทองคำของการสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรนั่นเอง
ชื่อนี้ไม่ใช่แค่เพียงทางการค้าแต่คือคุณค่าของชีวิต
เกษตรกรผู้ผลิตที่มีอาชีพมั่นคง
และประชาชนผู้บริโภคที่มีสุขภาพดี
ในส่วนของสินค้าดอยคำซึ่งเป็น ความเป็นรูปธรรมที่สุด
สิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงคิดและทรงทำมาตลอดเนี่ย
มันถูกเปลี่ยนให้กลายไปเป็นรูปธรรมที่คนสัมผัสได้

ง่ายก็เหมือนกับเป็นผลลัพธ์หรือบทพิสูจน์
ที่ทำให้เห็นว่าสิ่งที่ท่านคิด และทำเนี่ยมันได้ผลจริงๆ
การเยี่ยมชมโรงงานหลวงที่หนึ่งฝางจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลก

เพื่อเกษตรกรไทยโดยไม่มีข้อแม้
ส่งพัฒนาจากเกษตรกรรมชนบท

สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจจากระดับครัวเรือน
ไปสู่ระดับประเทศและนานาชาติ